และจากกรณีที่เกิดขึ้นนี้เองนะคะนายกรัฐมนตรีก็แสดงความเป็นห่วงว่า
ผู้ต้องหาที่พ้นโทษออกมาแล้วอาจจะกลับไปก่อเหตุซ้ำอีก
จึงได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะไปดูแลเรื่องของสวัสดิการ
ให้กับผู้ที่พ้นโทษรวมทั้งจัดหางานให้ด้วยนะคะ
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีที่ประชาชนเรียกร้อง
อยากให้ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ มาเป็นมาตรการป้องกันนักโทษ
พ้นโทษออกจากเรือนจำไม่ให้ก่อเหตุซ้ำอีก
ภายหลังจากเกิดเหตุคนร้ายฆ่าชิงโทรศัพท์มือถือจนมีผู้เสียชีวิต
โดยกล่าวว่าไม่เคยใช้มาตรา สี่สิบสี่ เล่นงานใครในลักษณะนี้
จะใช้ก็สำหรับจัดระเบียบโดยรวมมากกว่า
แต่นายกรัฐมนตรีก็เป็นห่วงมากในเรื่องนี้ค่ะ
โดยเฉพาะการดูแลนักโทษหลังจากที่พ้นโทษแล้ว
จึงสั่งการให้กระทรวงแรงงานจัดหางานให้
และมอบให้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

ขณะที่กระทรวงยุติธรรมก็ให้ดูแลเรื่องคุมความประพฤติ
สำหรับสาเหตุที่ผู้พ้นโทษก่อเหตุอีก
ส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากความยากจน
แต่อาจจะเกิดจากบันดาลโทษะกิเลสตัญหาความคึกขนอง
และเมื่อกระทำผิดซ้ำโอกาสที่จะได้ลดโทษหรือปล่อยตัวอีกก็จะมีน้อย
และเมื่อเข้าเรือนจำอีกครั้งก็จะถือว่าไม่ใช่นักโทษชั้นดีแล้วค่ะ